มาดูข่าวการเมืองกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
เพราะว่ามันมีข่าวออกมาจากเว็บไซต์เว็บหนึ่งของฮ่องกงนะคะว่า
นางสาวยิ่งรักชินวัฒน์เนี่ยถือพาสปอร์ตกัมพูชา

ซึ่งเรื่องนี้คือจริงก็เคยมีการถกเถียงกันมาแล้วตั้งแต่สมัยปี
ที่นางสาวยี่ลักษหายตัวไปจากประเทศไทย
เราก็มีการทวงถามกัมพูชานะคะว่าคุณให้ใช่ไหม

เธอถือหนังสือพาสปอร์ตหนังสือเดินทางของกัมพูชา
รวมถึงพักเพื่อไทยตอนนี้นี่โอ้โหรู้สึกว่าถูกจับตามองหนักมาก
ไปที่ไหนก็เหมือนมีคนติดตามตลอดเลยจนกระทั่งคุณหญิงสุดารัฐคุณหญิงหน่อย
ต้องไปคุยซะหน่อยว่าเอ๊ะคุณมาจากไหนมาถูกต้องหรือเปล่า

เป็นไง มาจาก

ไหนจ๊ะ ฮะ

สองครับ นะมาจากกองเมืองหรือมาจากตำรวจทหาร อันนี้ตำรวจ อ่าแล้วคนนี้ล่ะ กองเมืองครับผม ครับ เหมือนกันนะครับ ครับ เหมือนกันเปล่า เพราะว่ารู้สึก อะไรอะ ที่ผู้มีอำนาจจะห่วงเรามากเกินไป
ตามมานานคือถามว่าที่ต้องเดินมาคุยเพราะอะไร
เพราะว่าสองคนนี้ค่ะเขาติดตามการลงพื้นที่และการปราศัยของคุณหญิงหน่อยมาตลอด
ตั้งแต่บริเวณลานอเนกประสงค์ชุมชนสรรโค้งน้อยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
ยาวมาจนถึงร้านภูแลตรงข้ามวิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดเชียงรายเลย
คือสองคนนี้ยืนเฝ้าอยู่ตรงข้ามร้านอาหารที่คุณหญิงสุดารัฐพร้อมกับคณะรับประทานอาหารอยู่
ก็เลยเอ้าตามกันมาขนาดนี้เอาคุยกันหน่อยซะละกัน
ทำความรู้จักกันเลยก็แล้วกัน เออมานั่งกินข้าวด้วยกันเลยไหมล่ะ เห็นตามานานแล้วเนี่ย มาไหมอย่างเงี้ย
ก็เลยไปสอบถามว่าอ้าวเป็นยังไงมาจากไหนล่ะ
ตามมามีอะไรหรือเปล่ามีวัตถุประสงค์อะไร
มาถูกต้องหรือเปล่าใครเป็นผู้บังคับบัญชาก็ถามอะนะคะ อืม

กันสองคนนี่แหละเป็นตำรวจสืบกองเมืองทั้งคู่

แก่นำสสเชียงรายพักเพื่อไทยไปตรวจสอบหน่อยนะ
สองคนนี้เนี่ยมาจากกองเมืองจริงหรือเปล่า

ส่วนช่วงเช้าของการลงพื้นที่เมื่อวานนี้
ค่ะคุณหญิงสุดารัฐก็นำทีมสมาชิก
ขึ้นเวทีเปิดตัวเจ็ดว่าที่ผู้สมัครสอสอเชียงรายนะคะ
แม้ว่า เราจะไม่ได้เจอกันแบบ นี้ ก็ อะ

แต่เชื่อว่า สี่ ปี ห้า ปีมานี่
หัวใจเราใกล้กันตลอดใช่ไหมคะ
เสร็จแล้วหลบไปข้างหลังดูบ้างอืม
ไม่ได้เจอกันสี่ห้าปีแต่ยังไงหัวใจก็ใกล้กันใช่ไหม
ก็บอกว่าอยากจะขอความเป็นธรรมอย่างเท่าเทียมนะ
ให้ทุกคนไม่เลือกปฏิบัติ
เรื่องที่ว่าที่ผู้สมัครถูกควบคุมตัวระหว่างหาเสียงบ้างล่ะ
สมาชิกพักถูกติดตามไม่ว่าจะลงพื้นที่จังหวัดไหนบ้างล่ะ
คุณหญิงหน่อยยังบอกอีกด้วยนะว่าบางพื้นที่เนี่ย
ถูกร้องขอมาเลยว่าไม่ให้ไป
แต่คุณหญิงหน่อยบอกว่าเพื่อไทยก็ไม่ย่อท้อเหมือนกัน
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะ
นำคณะลงพื้นที่พบประชาชนในพื้นที่กรุงเทพฝั่งตะวันออกเขตลาดกระบัง
ก็ไปเยี่ยมชมตลาดเกรียงไกรในซอยเคหะร่มเกล้าสามสิบห้านะคะ
ก็เนี่ยมีการพูดคุยปราศัยกับประชาชนนะอ๋อนี่เปลี่ยนชุดด้วยนะ
ใส่หม้อห้องหม้อห้อมใส่หมวกนะคะ
นายกย้ำย้ำตลอดทุกครั้งที่ลงพื้นที่ว่า
ไม่ได้มาหาเสียงมาเยี่ยมเยี่ยมประชาชน
ช่วงนี้อาจจะมีคนมาลงพื้นที่บ่อยพูดนโยบายบ่อย
ชั่งน้ำหนักดูดีๆนะ พูดแล้วทำได้จริงหรือเปล่า สิ่งที่นายกพูดทุกวันนี้เพื่ออะไรเพื่อสร้างความเข้าใจนั่นเอง ถ้าทุกคนไม่รู้ว่านายกคิดอะไร ไม่รู้ว่ารัฐบาลคิดอะไร ทุกคนก็ร่วมมือกันไม่ได้ไงมันก็เลยไปคนละทางสองทางนายกไม่ต้องการที่จะทำลายอาชีพของเราอยู่แล้วอะเพียงเราทำไงให้เหมาะสมไม่ไป
ละเมิดกฎหมายอื่นกฎหมายจราจรกฎหมายทางเท้าไว้ก็ต้องจัดระเบียบกันนั่นเองนะผมไม่ได้มาตัดอาชีพของทุกคน นี่ก็จะถ่ายรูปอย่างเดียวเลยเนี่ยไม่ฟังอะไรเลยขอถ่ายรูปเร็วถ่ายสิ อารมณ์ดีเจอประชาชนนายกก็จะอารมณ์ดีแบบนี้
จริงที่นายกพูดถูกต้องเลยนะคะ
เวลาที่ใครมาลงพื้นที่

นโยบายคำสัญญาต่างเขาพูดอะไร
ฟังและจำไว้ให้ดีว่าใครพูดว่าอะไรบ้าง
แล้วรอดูการกระทำว่าทำได้จริงอย่างที่พูดไหม
นายกพูดถูกเลยมีประเด็น
อ้าวเรื่องเลือกตั้งวันเลือกตั้งไม่ถามก็ไม่ได้อะค่ะ
คือก่อนหน้านี้นายกรัฐมนตรีก็พูดถึงเรื่องกำหนดการวันเลือกตั้ง
ผ่านนายพุทธิพงศ์ปุณกันโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ว่าขอให้ทุกหน่วยที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้งเนี่ย
ช่วยพิจารณาอย่างรอบครอบด้วยในเรื่องการกำหนดวัน
ต้องสอดคล้องกันทั้งก่อนและหลังโดยต้องคำนึงถึงช่วงเวลาของการจัด
พระราชพิธีบรมราชาพิเศษการสอบทีแคสการสอบแกดแพทย์ของนักเรียนด้วย
ส่วนการตีความของรัฐธรรมนูลและกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการเลือกตั้ง
ก็อยากที่จะให้รับฟังความเห็นของกรรมธิการยกร่างรัฐธรรมนูล
และทำความเข้าใจให้ตรงกันถึงเจตนารมณ์
และสาระสำคัญของกฎหมายด้วยนะคะ
จะได้ให้ข้อยุติเรื่องที่ถกเถียงกันอยู่ในตอนนี้ค่ะ
ไปฟังพี่ใหญ่กันหน่อยพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีนะคะ

คือประเด็นอยู่ที่ว่านายพานทองแท้เขาบอกว่าเขาจะเดินทางไปร่วมงานแต่งงานของน้องสาว
คือนางสาวแพทองทันชินวัฒน์ที่ฮ่องกงปลายเดือนมีนาคมนี้
โดยพลเอกประวิทย์ก็บอกคือผู้สื่อข่าวถามไงว่าคิดยังไงที่เนี่ยนายนายพานทองแท้บอกว่า
จะเดินทางออกนอกประเทศไปงานแต่งน้องสาวที่ฮ่องกง
พลเอกประวิทย์บอกว่าก็ต้องไปขอสารดิ
คือมีรายงานมานะคะว่างานแต่งงานของลูกสาวคนสุดท้องของนายทักษิณเนี่ย
จะจัดขึ้นที่เกาะฮ่องกงในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้
กับว่าที่เจ้าบ่าวที่ชื่อว่าปปีดกสุขสวัสดิ์

ในที่สุดเนี่ยก็มีข่าวดีออกมาก็คือตัดสินใจว่าจะแต่งงานกันเนี่ยแหละค่ะ

ส่วนอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่ไม่รู้ว่าจะเป็นการไขข้อข้องใจให้กับหลายคนได้หรือเปล่า
รายงานบอกว่านางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ถือหนังสือเดินทางของกัมพูชา
ซึ่งคาดการณ์ว่าพาสปอร์ตเล่มนี้แหละ
ที่ใช้ในการหลบหนีออกจากประเทศไทยเมื่อปี สองพันห้าร้อย
ในช่วงที่สารตัดสินคดีจำนำข้าว
ถึงแม้ว่าทางการกัมพูชาจะปฏิเสธเรื่องนี้มาโดยตลอดนะคะ
นางสาวยิ่งลักษณ์ใช้พาสปอร์ตเล่มนี้ที่เป็นของกัมพูชาเนี่ยนะ
ในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมปีที่แล้วค่ะ